ต้องการจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็เป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ฝ่ายพ่อเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ลูกเนี่ยอยากให้พ่อมาส่งเข้าโบสถ์
ได้เห็นชายพระเหลืองภาพที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นแบบนี้
นี่ฮะคุณผู้ชมนะก็เป็นหน้ากำลังที่ล้างเนื้อล้างตัว
โกนผมกันแล้วนะครับใครเห็นภาพแบบนี้น้ำตาซึม
ผมอยากให้ไปฟังบรรยากาศตรงนี้หน่อยคุณผู้ชม นี่ฮะ
แล้วสุดท้ายนะคือกู้ภัยต้องเอาคุณพ่อออกมา
แล้วเอาคุณพ่อเนี่ยเข็นไปในขบวนแห่นาคของลูก

มันคือบุญสูงสุดที่ลูกชายจะทำให้พ่อแม่ได้

คือเดิมทีพ่อต้องเป็นคนสะพายบาทพระใหม่
ให้กับลูกชายในการแห่รอบโบสถ์แล้วก็ส่งลูกชายเข้ามาในโบสถ์

แต่สิ่งที่คุณพ่ออุ้มอยู่คือบาดพระ

ทุกคนในงานโอ้โหมันอิ่มใจแต่ว่ามันก็มีความรื้นน้ำตา
คือแบบเห็นแล้วมันเออมันอบอุ่นหัวใจ
คุณผู้ชมครับมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือภาพเหล่านี้

เพราะว่างานบวชของของผู้ชายคนนี้ตอนนี้เป็นพระแล้ว

ไปบวชอยู่ที่วัดสันติธรรมนะฮะที่เพชรชบูรณ์
ลูกชายคนนี้ก็ถึงเวลาก็จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
แต่ว่าอย่างที่บอกไปพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้

ลูกชายก็ร้องขอไปทางกู้ภัยช่วยผมหน่อยเถอะ
ช่วยเอาพ่อผมมาหน่อยเอาขึ้นรถเข็นมา
แล้วก็เข็นแห่รอบโบสถ์ให้หน่อย
สุดท้ายคุณพ่อก็ได้ร่วมขบวนแห่นาค

ยังเนี่ยฮะเดินไปส่งพ่อที่รถกู้ภัย

คือพ่อได้บุญเต็มที่แล้วเห็นชายพระเหลืองแล้ว
คุณพ่อก็ต้องกลับไปรักษาตัวต่อ
พาก็บอกว่าพ่อดูแลดีนะ

โอ้โหหลายคนเห็นภาพแล้วแบบผมอ่านผมก็จะร้องไห้น้ำตาจะไหลเออ

ก็ทราบซึ้งในความกระตันยูของลูกชายที่เป็นห่วงพ่อ
แม้วันที่เข้าสู่ผ้าเหลืองคือร่มกาสวพักแล้ว
ก็อยากให้พ่อได้เกาะชายพระเหลืองรับผลบุญอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยตัวเองนะครับ
ก็เอามาฝากคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็
อิ่มใจเหลือเกิน นี่ น้ำตาจะ ไหล ครับ อบอุ่นนะคะ อืม ค่ะและที่สำคัญ อนุโมอนุโมทนาสาธุด้วย ค่ะ